ห้องไอซียูสี่วันครับ
ผมก็เลยไปบอกพ่อว่าอย่าทำงานเลยครับ
เดี๋ยวผมทำกับแม่สองคนเองครับ
แม่ของผมก็ค้ำประกันให้เพื่อนห้าหมื่นบาท
หลังจากนั้นเพื่อนคนนั้นก็หนีไปครับ
ทุกวันนี้นะครับแม่ของผมกุ้มมากเลยครับ
ผมเลยอยากหาเงินไปใช้หนี้ให้แม่ห้าหมื่นครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
รับด้วยรอยยิ้มของเราทั้งสองคนนะครับเข้าสู่รายการที่เป็นขวัญใจของ

แข็งแกร่งทุกคนค่ะแล้วก็ยังมีดีกรีในการรักครอบครัว
แล้วก็กระตันยูเป็นอย่างสูงด้วยนะคะแต่กติกาเหมือนผู้ใหญ่เลยค่ะ
นะคะร้องครบสิบเพลงเมื่อไหร่ค่ะหยิบทันทีค่ะหนึ่งล้าน

ไม่ว่ารุ่นจิ๋วรุ่นใหญ่ได้หมดนะครับ
ตั้งแต่เราทำมาก็ได้เห็นเด็กในหลายรูปแบบมากบางคนก็มาแบบว่าเด็กจริงเลยมาขโมยมา
บางคนก็เป็นเด็กที่ มุ่งมั่นมีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากในตัว มุ่งมั่น
แม้เขาจะเป็นเด็กแต่ว่าบุคลิกเขามีความแตกต่างกันไปทีเดียว
นะครับวันนี้เช่นเดียวกันค่ะเป็นเด็กอีกหนึ่งสไตล์ค่ะ
เป็นเด็กที่เรียกได้ว่าถึงครอบครัวจะตกอยู่ในสภาวะลำบาก
แต่จิตใจของเขานะคะช่างแจ่มใสแล้วก็มีความเอื้ออาทรต่อมนุษย์รอบข้างสูงมากค่ะ
ก่อนจะไปพบกับเขาไปดูภาพชีวิตของเขากันก่อนค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปัทวีนามสกุลผู้ทองครับ
อายุ สิบสอง ปี ชื่อเล่นชื่อบิว อยู่จังหวัดชลบุรีครับ
บ้านที่ผมอยู่ในตอนนี้นะครับเป็นห้องแถวเรียงกันนะครับ
มีทั้งหมดห้าห้องครับผมอยู่ห้องที่สี่ครับ
ส่วนห้องที่ติดกับผมนะครับ ผมก็จะพาไปดูนะครับ
เนี่ยครับคู่ซีของผมครับชื่อน้องซีครับ
น้องเขาก็อายุห้าขวบนะครับ
น้องเขาก็ไม่มีไขกระดูกตรงข้อขานะครับ
เนี่ยครับ ข้างนี้จะหมุนไม่ได้ครับ
ข้างนี้ก็จะหมุนได้ครับหมุนอย่างนี้ครับ

หูเขาก็ไม่มีข้างหนึ่งครับข้างขวาครับ
ยายชื่ออ๋อยค่ะเป็นย่าของน้องซี
น้องบิวอะเขาช่วยดูแลมาตั้งแต่เล็กอะค่ะ
แล้วก็เขารักมากเขาซื้อขนมมาฝากประจำค่ะ
บิวเป็นเด็กดีค่ะมีน้ำใจมีสัมมาคารวะ

เขาจะทำเป็นผีครับเขาบอกเฮ้อย่างเงี้ยครับ

ผมเลยแกล้งเป็นคนตกใจครับ

ถึงเขาไม่ใช่น้องแท้แต่ผมก็รักครับ
เพราะเขาน่าสงสารครับอยากบอกว่า

ห้องที่ผมเช่าอยู่นะครับอยู่กันสามคนครับ
มีพ่อแม่ผมครับ
พ่อผมอายุหกสิบสองปีครับ
แม่อายุห้าสิบสี่ปีครับ
เป็นห้องโล่งๆครับเอาตู้เสื้อผ้ามากั้นครับ

ห้องนอนของผมนะครับ อบอุ่นนี่ครับ
เวลาตอนหนาวก็กอดกันเองครับ

พ่อนิ่มครับอายุหกสิบสองปีครับ

พ่อผมก็ยกของอยู่ดีๆนะครับ
เขาเกิดอาการหน้ามืดล้มลงไปเลยครับ

ตอนนั้นทุกคนคิดว่าพ่อนั้นจะเสียชีวิตแล้วครับ
ญาติญาติก็ตัดสินใจจองวัดจองแม่ครัวครับ

เออหลับไปเฉยๆอะฟื้นขึ้นมาจริงก็มาเจอพวกบิวพวกแม่เขาอะ
ผมยังงงเลยนะฮะ
พ่อก็พักฟื้นสองเดือนครับ
แล้วพ่อก็ไปสมัครเป็นยามครับ
พอพ่อไปทำงานยามเดือนหนึ่งครับ

ผมก็เลยไปบอกพ่อว่าอย่าทำงานเลยครับ
เดี๋ยวผมทำกับแม่สองคนเองครับ
ผมมีลูกชายคนนี้ดีมากๆครับ

ทุกวันนี้ถ้าผมไม่ได้บิวกับแม่ของเขาอะ

กตัญญูยังไงอยู่คนดีตลอดนะลูก
พอรักลูกนะรักมากๆเนี่ย
อยากจะบอกว่ารักพ่อมากครับ

ถ้าถ้าอยู่จนตลอดชีวิตได้ก็ยังดีมากเลยครับ
นี่ครับแม่ของผมชื่อนุษย์อายุห้าสิบสองปีครับ

เห็นเพื่อนลำบากก็อยากไปช่วยทุกคนเลยครับ
มีวันหนึ่งเพื่อนของแม่มาขอให้แม่มาค้ำประกันครับ
แม่ของผมก็ค้ำประกันให้เพื่อนห้าหมื่นบาทครับ
หลังจากนั้นเพื่อนคนนั้นก็หนีไปครับ
แม่ก็ต้องตามมาใช้เงินเขาครับ

เพราะแม่ก็ต้องเช่าหมดซื้อหมดทุกอย่าง

แต่เขาบางทีเขาก็ไม่เป็นไรบิวเขาเป็นคนกินกินง่าย
แม่ก็ทำงานรับจ้างทั่วไป
ซักผ้ารีดผ้าทำงานบ้าน
ขายขนมตามตลาดนัดอะไรเงี้ยรับจ้างเขาตลอด

เงินที่ได้มาก็ไม่ได้ค่อยพอใช้หรอก

มีเมื่อไหร่ก็มาให้เขาเมื่อนั้น

ผมเลยอยากหาเงินไปใช้หนี้ให้แม่

อีกส่วนหนึ่งผมก็จะเอาไปเลี้ยงพ่อนะครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเอาไปซื้อขนมให้น้องซีนะครับ
มาพบกับเขาเลยนะครับน้องบิวหนุ่ม
สู้เพื่อครอบครัวและเพื่อนสีครับ
สวัสดีครับ อ่าตรงกลางนี่เลยสวัสดีทางบ้านนู่น สวัสดีครับ

มีพ่อแม่และเพื่อนซีของผมเองครับ
น้องซีน้องซีนะฮะ

คุณพ่อนิ่มคุณแม่นุษย์นะฮะ

แอบเห็นเสียงเชียร์ของคู่ซีของน้องบิว

มองพี่บิวหน่อยมองพี่บิวหน่อย

เราชอบสร้างสถานการณ์ให้น้อง

ให้น้องสนุกครับไม่อยากให้น้องเป็นโรคซึมเศร้าครับ

ญาติก็ไม่ใช่แล้วทำไมเราต้องไปดูแลเขาด้วยอะ

เอาเขาเป็นลูกของแม่ผมได้ครับ
ผมก็จะดีมากครับ
บิวนี่ถือว่าเป็นเด็กมีน้ำใจคนหนึ่งเลย

เป็นแบบความดันสูงครับ
พ่อก็จะวูบหลายครั้งนะครับ ที่จะล้มที่บ้านก็หลายครั้งครับ

จองวัดแล้วอะไรแล้วเรียบร้อย

สถานการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงทำไมถึงไปจองวัดลูก
ผมว่าพ่อไม่รอดแน่ครับ

ให้จองสารากับแม่ครัวได้เลยครับ
คุณแม่วันนั้นนะคะ

สาหัสมากเลยค่ะ แล้วพอแม่
เข้าไปอยู่ๆก็ฟื้นขึ้นมา

ทำไมหน้าเหมือนเมียผมจังเลย
นี่ก็บอกว่านี่นี่แม่นี่แม่ ยัง เรื่องจริงเรื่องจริง

วินิจฉัยโรคว่าคุณพ่อเป็นอะไรครับวิว
เป็นโรคความดันสูงครับ

จะทำงานหนักไม่ได้ครับ

นานเท่าไหร่ถึงจะเริ่มไปทำงานได้อีก

เลื่อนประตูเหล็กที่โรงงานครับ

พ่อก็จะเกิดอาการวูบอีกครับ วูบอีก

เดี๋ยวผมกับแม่ไปทำงานสองคนเองครับ

ในใจเป็นยังไงฮะคุณพ่อ
บอกไม่ถูกเหมือนใจจะขาด

ยังไม่โตด้วยครับเขายังไม่โตเขายัง
อายุสิบสองผมคิดมากๆนะ
มามีลูกตอนอายุเรามากแล้วมาอย่างนี้ด้วย

สังขารเราก็ไม่ไหว สังขารไม่ไหว
ทำไมบิวถึงบอกกับพ่ออย่างนี้ลูก

พ่อแบ่งเบาภาระได้ของแม่ได้เยอะมากครับ
พร้อม

ใช่แม่ไม่เคยนี่ไม่เคยท้อ

แล้วก็ถูบ้านให้ให้รีดผ้าซักผ้า
เป็นไงคะแม่คะ บางวันถ้าเกิดแบบ ทำบ้านนี้เสร็จตรงนี้ก็ให้สองร้อย
แล้วบ้านนู้นไปรีดผ้าให้อีกร้อยห้าสิบก็บางทีก็ได้สามร้อยห้าสิบ
ก็มาไว้ให้บิวกินโรงเรียนบ้างบางวันก็ไม่มีก็บิวก็ไม่ได้ตังค์ไปที่โรงเรียน
ตกแล้วเดือนหนึ่งเนี่ยรายได้ของครอบครัวในกี่บาท
ประมาณแปดเก้าพันอะไรเงี้ยแล้ว แต่มันไม่แน่นอน แปด
แม่ต้องจ่ายค่าเช่าห้อง ค่าเช่าห้องแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟ
รวมแล้วก็ประมาณสี่ห้าพัน ใช่ ค่ากิน สี่ห้าพัน ค่ากิน
ค่าเด็กไปโรงเรียน เหนื่อยไหมคุณแม่ เหนื่อยแต่แม่สู้ แม่ทน
เพื่อลูก ก็หนักอยู่นะฮะ แต่ว่าเรื่องมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้น
ชีวิตยังประเดประดังนะตัวเองก็ตึงอยู่แล้ว
สามีก็ทำงานไม่ได้เนี่ยลูกก็ยังเล็กเพื่อนก็มาหา ใช่
เพื่อนคนนี้เขาเดินมาหาพี่นุษย์แล้วเขาเอ่ยปากกับพี่นุษย์ว่าไง
ว่าตอนนี้เขาจะไปลงทุนขายของที่โรงงาน
ขายข้าวแกงอะไรอย่างนี้ห้าหมื่นแม่ก็ให้
ที่แม่ก็ไม่ค่อยมีหรอกสนิทกันคิดว่าเขาไม่คงไม่นี่
แต่อยู่เขาก็หนีไป แม่ก็ ต้องมารับผิดชอบตรงนี้ อืม
ตั้งแต่เขาหนีไปนี่กี่เดือนแล้วคะพี่นุษย์ ประมาณสองสามปี
หายไปเลย หายไป ใช่ ไม่ติดต่อมาเลย
แล้วตอนนี้พี่นุษย์ใช้หนี้เนี่ยทยอยใช้หนี้เงินที่ไปค้ำประกันเขาเนี่ย
เหลือเท่าไหร่อะไรยังไงคะพี่นุช เหลือประมาณสักสี่หมื่นน่ะ
ยังแบบว่าเพราะเราไม่มีแต่คนที่เราไปติดเขาเนี่ยเขาคนดีมาก
เขาเห็นใจถ้ามีเมื่อไหร่ก็มาให้ละกัน ค่ะ
แต่ทุกวันนี้แม่มีแต่แม่แม่มีแค่กินแค่ใช้อยู่ในบ้านในครอบครัว
ลูกไปโรงเรียนแต่หมายว่าถ้าเกิดแม่เอาตรงนี้ไปใช้หนี้
แล้วจะกินอะไร จะกินอะไร ก็ไม่มีตรงนี้
โกรธเขาไหม ไม่โกรธค่ะ ไม่เคยโกรธแต่นึกว่า ไม่เป็นไรหรอก
เพราะว่าเราคิดว่าเราคงเคยมีอะไรต่อกันมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แม่ใจแม่คิดอย่างนี้ก็เลยว่าเออแม่ก็จะยอมรับใช้ตรงนี้
ถ้าเขาดูอยู่คุณแม่อยากบอกอะไรคนที่ชื่อไก่
บอกว่าถ้าเกิดยังยังอยู่มีก็มาใช้ให้แม่มั่งมากมากน้อยแม่ก็ไม่ว่าไง
บิววันที่เขามาให้แม่ช่วยเนี่ยเราอยู่ในเหตุการณ์ไหม

แล้วพอรู้ว่าเพื่อนแม่เขามาทำอย่างนี้กับแม่นะบิวรู้สึกไงลูก
กลุ้มใจครับ ว่าแม่ทำไมแม่ต้องไปค้ำประกันให้เพื่อนด้วยครับ
ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปค้ำประกันให้ใคร
คำนี้ใช้ได้เสมอว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดคุณแม่
จริงเนาะอันนี้ก็เป็นบทเรียนให้กับบิวด้วยให้กับคุณแม่ด้วย
ก็มาวันนี้เจตนาของบิวเลยคือ
จะหาเงินไปปลดหนี้ให้แม่ครับ
ปลดหนี้จากการค้ำประกันเนี่ยใช่ไหม อืม ครับ
เอาละไม่เป็นไรรายการของเรานะฮะ ไม่ต้องค้ำครับเอาไปเลย
ถ้าทำได้ร้องได้สิบเพลงถูกต้องหมดเนื้อเพลงครบหนึ่งล้านบาท
แล้วน้องบิวล่ะครับต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิต
จากรายการของเราเท่าไหร่ครับ
บาทครับ หกหมื่นบาท
บิวครับ ครับ
บาทที่ตั้งใจอยากจะได้เนี่ยเอาไปทำอะไรบ้างครับ

อีกส่วนหนึ่งก็จะเอาไปซื้อขนมให้น้องซีแล้วก็ดูพ่อแม่ครับ
นี่แน่คนพิเศษจริงนะครับ
ซีพี่บิวกำลังจะร้องเพลงเอาตังค์ไปให้บิวกินขนมนะ
ดีไหม ครับ ครับ ครับ เบียร์สุ อืม หกหมื่นไม่มากไม่มายเท่าไหร่สำหรับรายการของเราร้องเพลง
บิวครับรู้จักเพลงนี้ไหม

จากรู้จักแล้วร้องได้ไหม
เคยฟังครับแต่ไม่เคยร้องจริงจังเลยครับ
พี่ว่าตัวช่วยใช้ตั้งแต่ข้อแรกก็ไม่น่าเกลียด
อยู่ที่บิวนะครับต้องคิดให้ดีนะครับลูก
เพลงนี้นะครับเป็นเพลงแรกนะครับยังไม่มีเงินสะสมอยู่
เพราะฉะนั้นนะครับต้องร้องต้องแข่งอย่างเดียว
และต้องผ่านให้ได้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ
จะมีเงินทุนสะสมกลับบ้านไปได้นะครับ

บิวครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ครับ

นะครับเพราะเพลงนี้ต้องผ่านให้ได้

ตัดสินใจใช้ตัวช่วยแล้วนะครับในเพลงแรกนะครับเลือกให้ดีเลยนะครับ
แผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่หกแผ่น ไหนครับ

ตัวช่วยแผ่นที่สองนะครับก็คือ

เก่งของคุณครับ
เรียกได้ว่าดีสุดแต่ก็ยังต้องระมัดระวังนะคะบิว
เพลงเก่งที่หนูให้ไว้กับทางรายการเพลงอะไรครับ

เพลงนี้ก็เก่าเก่ามากสมัยอาเด็กเลยเพลงนี้
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้ถามหน่อย
เพราะผมร้องเพลงนี้ตั้งแต่เกิดเลยครับ

คุณพ่อคุณแม่น่าจะเป็นสายฟังเพลงเหมือนกันใช่ไหมฮะ
เอาล่ะวันนี้การฟังของคุณพ่อคุณแม่จะเกิดประโยชน์ต่อลูกค่ะ
แล้วลูกจะทำเงินเอาไปใช้หนี้ที่เราไม่ได้ก่อได้หรือเปล่าเนี่ยต้องเริ่มต้นที่เพลงนี้

นิวครับถึงเป็นเพลงเก่งแต่ก็ต้องตั้งใจให้ดี

พ่อแม่ครับผมจะหาเงินไปใช้หนี้ให้แม่เองครับ

มา
ที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลงมาครับ

โน้ท
แต้วจ๋า

แต่ของพี่
พี่หลงรักแต๋วมานาน
ทุกวันคิดถึงคนดี
แต้วไม่ปราณีพี่บาง
เมื่อไร

ก่อนนี้พี่เคยมีน้องอยู่ไกล
เดี๋ยวนี้แต๋วจากไปไกล
ทิ้งพี่ให้โศกอะไร

ไม่บอกพี่เลย
พี่หลงรักแต๋วมานาน
เห็นชายพี่เธอตาหวาน
อย่าทรมานด้วยการเฉยเม
กลับมาเถิดนะที่รัก

แต้วเอ๋ยเห็นใจหน่อยสิ
แต้วจ้า
กลับคืนบ้านนาเถิดนะควันพี่
แต้วผิดพี่ให้อภัย
ถึงใครเขาไม่ปราณี

พี่ยังต้อง
กา ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต